เรามีอีกหนึ่งคลิปเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
มาให้คุณผู้ชมได้ดูขับรถเนี่ยมองซ้ายมองขวานิดนึง
เพราะคุณผู้ชมอาจจะไม่โชคดีเหมือนผู้หญิงคนนี้ก็เป็นไปได้

โอ้โหชนเต็มเต็มแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ผู้หญิงคนนี้ขี่มา

โดนกระแทกเข้าไปคือโชคดีอย่างหนึ่ง

ช้าก็กระแทกตึ้งตึ้งเข้าไปชนเต็มเต็ม
แต่ว่าสาวคนขี่นั้นก็
คือคุณผู้ชมต้องดูว่าเขาไม่เหลียวหลังเลยนะ

เขาบอกว่าไปต่อไม่รอแล้วนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพ
ตัดเข้าถนนพระหลโยธินที่สระบุรีครับ

เขาบอกว่าเขาขับมาความเร็วสักประมาณ

เข้าถนนผนโยธินจู่เนี่ย

เบี่ยงซ้ายมาเลยตัดหน้าเขาก็เบรกไม่ทัน
แทกเข้าไปนะฮะก็ตอนแรกก็ตกใจมากแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ยอมจอดครับรถเธอก็บังโครนหลุดยางก็แตกด้วยเพราะเบรกแรงนะฮะ
แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็ไปเลยครับ

เมืองต้นผู้หญิงคนขับกระบะก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
พร้อมกับเอาคลิปนี้ให้ตำรวจดูด้วย

ของผู้หญิงคนนี้ตกอยู่ครับ
เปิดดูก็เป็นชุดชั้นในของผู้หญิง

ก็คาดว่าเป็นของคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นทำงานในค่ายทหารหรือเปล่า

ซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
จริงแล้วอยากให้คนในคลิปผู้หญิงคนนี้ติดต่อมาพูดคุยกัน

แต่ว่าก็เป็นเรื่องของประกันเขาต้องเคลียร์กันไป
อยากถามถ่ายว่าเป็นอะไรหรือเปล่าบาดเจ็บไหมหรือยังไงนะฮะ